ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูการเดินทางของประสบกรณิกรทั่วประเทศกันต่อนะครับ
เราพาไปชมกันหลายที่แล้วไปต่อที่หมอชิดสองกันหน่อยครับ
ที่สถานีขนส่งหมอที่สองตอนนี้นะครับยังคงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับ
มีการเดินทางมาของพี่น้องประชาชนครับ
ขอสมกรมีการจัดรถชาร์เติ้ลบัสนะครับหรือว่ารถเวียนครับ
ในการรับส่งให้บริการประชาชนฟรี ยี่สิบเอ็ด เส้นทางครับ
ยังท้องสนามหลวงวันนี้ก็ให้บริการเป็นวันที่สองแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ยังคงมีประชาชนเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ
บรรยากาศเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณกนกรัฐโกวิชัย
รายงานมาจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองครับ
บรรยากาศที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด

ยังคงมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ทำให้ประชาชนที่ทยอยเดินทางมาใช้บริการรถชัตเติลบัสที่ขสมกจัดเตรียมเอาไว้ให้มีไม่มากนักค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะขส
มกก็ประเมินว่าตลอดทั้งวันนี้จะมีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้บริการไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน เพื่อขึ้นรถไปร่วมในพระราชพิธีถวาย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิด
บริเวณลานจอดรถองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
มีรถชัตเติ้ลบัตรมากกว่า ห้า คันที่ขสมก.
จัดเตรียมเอาไว้บริการรับส่งประชาชนไปยังสนามหลวง
ในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
โดยตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม
ขอสมกได้เตรียมจัดรถชัตเติ้ลบัส
จากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพทุกแห่ง
เพื่อรับส่งไปยังบริเวณสนามหลวง
ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาค่ะ

จะมีรถให้บริการเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบเอ็ด คัน
ขณะที่รถในเส้นทางปกติจะวิ่งผ่านบริเวณสนามหลวง
มีให้บริการทั้งหมด ยี่สิบห้า คัน
รับจากสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสอง
ไปยังบริเวณถนนวิสุทธิกษัตริย์
โดยออกเดินรถทุกสิบห้านาทีค่ะ
และใช้เวลาไปกลับเที่ยวละ สอง ชั่วโมง

ยังคงมีประชาชนเพียงบางตาเท่านั้นนะคะ

จะมีประชาชนเดินทางมาใช้บริการหนาแน่นไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คน
และจะมากที่สุดในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
ครับในส่วนความพร้อมของขอสมกนะครับ

ซึ่งสังกัดเขตการเดินรถที่แปดนะครับ
ได้จัดเตรียมรถโดยสาร
ใน รองรับประชาชนในงานพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับ
ในวันที่ ยี่สิบหก เราจัดเตรียมรถไว้ ทั้งหมด แปดสิบเอ็ด คันนะครับ
โดย จะรับส่งพี่น้องประชาชนระหว่างหมอชิด๒

ซึ่ง นะครับเราจะมีจุดอำนวยการนะครับ
เนื่องจากว่ามีการปิดการจราจร
ในระยะที่สามที่บริเวณจุดวิสุทธิกษัตริย์

รองรับพี่น้องประชาชนในการเดินทางกลับ
คืนของคืนวันที่ยี่สิบหกไว้ที่จุดวิสุทธิกษัตริย์นะครับ
ซึ่งแผนการในการรองรับประชาชนในการพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับ
ในอู่หมอชิดหรือภาพรวมของขอสมกร
เราได้เริ่มดำเนินการมาเป็นระยะแล้วนะครับ
มีการซักซ้อมในการเตรียมการต่าง
แล้วก็เปิดการเดินรถจริงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามถึงวันที่สามสิบ
โดยในวันที่ ยี่สิบหก นะครับจะเป็นการเดินรถให้บริการพี่น้องประชาชน
ตลอดทั้งคืนนะครับตลอดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด
บางคนไม่ทราบว่ามีบริการรถชัตเติ้ลบัตรให้บริการฟรีไปยังสนามหลวงค่ะ
จึงใช้บริการรถแท็กซี่และบอกอีกด้วยนะคะว่าในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้
จะมาใช้บริการชัตเติ้ลบัตรที่นี่อย่างแน่นอนค่ะ
เพื่อที่จะขึ้นรถเดินทางไปร่วมในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
ตั้งใจมาหลายวันแล้วจะมาให้ได้ทีนี้มาก็ไม่รู้
ไม่รู้ก็ขึ้นแท็กซี่ไปไปลงไอ้อะไรโรงพยาบาลศิริราช
ก็ได้เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้วแหละแค่นี้เนี่ย
เราถ้าเรารู้ว่ามีรถให้บริการ shuttle bus ฟรีนะเรา
ถ้ารู้เรื่องรถให้บริการฟรีฉันก็จะไม่ขึ้นแท็กซี่แน่นอน
ก็มันทุ่นหลายบาทช่วยนี่ขากลับก็ขึ้นแท็กซี่กลับมาอีก
ขณะที่บริษัทขนส่งหรือบขศอำนวยความสะดวก
ด้วยการจัดรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าสามคัน
บริการรับส่งฟรีระหว่างสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสอง
โดยให้บริการตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา
และเวลา สิบหกนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
และจะลดค่าโดยสารรถบขศลงร้อยละยี่สิบในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้
สำหรับรถโดยสารของรถบขศที่มีระยะทางเกินสามร้อยกิโลเมตร
ส่วนชานเมืองคือกรุงเทพและสระบุรี
กรุงเทพกำแพงแสนและกรุงเทพจันทบุรี
เฉพาะวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ
สำหรับประชาชนที่ตั้งใจจะเดินทางไปร่วมในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
สามารถมาใช้บริการรถชัตเติ้ลบัสที่ขอสมกจัดเตรียมเอาไว้ให้ฟรี
ที่บริเวณลานจอดรถขอสมกรนะคะ
โดยสังเกตที่บริเวณป้ายด้านหน้ารถค่ะ